ใครก็เปิดได้ใครก็เริ่มได้
แต่ว่าธุรกิจกาแฟเงินล้านต้องทำอย่างไร

ติดตามกับคุณอัญชลีสิริมั่วได้เลยค่ะ
กระถางต้นไม้ขนาดเล็กตกแต่งด้วยก้อนหิน
ดอกไม้สตอเบอรี่สารพัดรูปแบบที่เห็นนี้

เจ้าของร้านเลือกทำเค้กกระถางมาขายคู่กับกาแฟ
ก็เพื่อสร้างเอกลักษณ์และจุดขายของร้าน
แทนที่จะขายกาแฟเพียงอย่างเดียวค่ะ

หวานเป็นคนชอบธรรมชาติ แล้วก็ชอบทำขนมค่ะ
ก็อยากทำขนมให้มันดูแตกต่างจากที่อื่น
ก็เลยใช้ธรรมชาติเข้ามาผสมด้วย

ช่วงนี้คือการแข่งขันมันเยอะอะค่ะ
ก็เลยอยากทำให้มันแตกต่างจากที่อื่น
อุปสรรคของร้านนี้คือทำเลอยู่ไกลชุมชน

คนบอกปากต่อปากและแชร์ต่อกันไปค่ะ
คนไม่รู้จักเค้กกระถางคือมาถึงก็
นี่อะไรไม่รู้จักไม่เข้าใจ

บางทีคนเห็นแล้วแบบไม่กล้าทาน

ร้านเนี้ยค่ะค่อนข้างคนจะรู้จักจากโซเชียล
ก็คือต้องให้ลูกค้ามาทานนะคะ

ข้างในรสชาติเรามีหลายหลายรสให้เลือกนะคะ
ถ้าเกิดทาแล้วมันมันไม่ได้ดูน่ากลัว

คืออย่างดินข้างบนก็เป็นโอริโอบด

ขั้นตอนการทำเค้กกระถางก็ไม่ยาก
ส่วนผสมของเนื้อเค้กจะถูกบรรจุลงกระถางอยู่แล้ว
จากนั้นนำมาโรยผงโอริโอตกแต่งด้านหน้า

เสร็จแล้วปักดอกไม้เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ
โดยราคาขายจะอยู่ที่กระถางละ เจ็ดสิบห้า บาท
ที่สำคัญตัวกระถางดินเผานี้นะคะ

เป็นดินเผาที่สามารถใส่อาหารได้
รับประทานได้อย่างปลอดภัยค่ะ
กลุ่มลูกค้ามีทั้งวัยรุ่นและวัยทำงาน
ดังนั้นการตั้งราคาขายจึงต้องไม่แพงเกินไป
โดยขนมจะเริ่มตั้งแต่ สิบห้า บาทไปจนถึง แปดสิบห้า บาท
ส่วนเครื่องดื่มเริ่มตั้งแต่ ห้าสิบห้า บาทไปจนถึง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทค่ะ
นอกจากจุดเด่นของเค้กกระถางของร้านนี้แล้วนะคะ

การซื้อต้นไม้ต้นเล็กนี้กลับไปที่บ้านด้วย
ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งค่ะ
ต้นไม้ต้นเล็กในกระถางรูปทรงทันสมัย
ขายในราคาต้นละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท
เป็นอีกหนึ่งสินค้าที่ลูกค้าให้ความสนใจ
ไม่แพ้เค้กกระถางเลยค่ะ
เจ้าของร้านอาศัยว่าร้านนี้ตั้งอยู่บนพื้นที่เดียวกับร้านขายต้นไม้ของคุณอา
ยกระดับร้านกาแฟให้กลายเป็นพื้นที่ของการพักผ่อน
ทุกวันนี้มียอดขายเฉลี่ยวันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
จากที่เคยลงทุนไปเมื่อหนึ่งปีที่แล้วนะครับ
ประมาณ หนึ่ง ล้านบาท ตอนนี้ก็คืนทุนหมดแล้วค่ะ
ลับของการเปิดร้านกาแฟให้ประสบความสำเร็จอยู่ที่
การสร้างเอกลักษณ์ให้กับตัวเองและการบริการที่ดี
เชื่อว่าจะทำให้ร้านอยู่รอดได้อย่างยั่งยืน
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน